ต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับพี่โดมปกรณ์ลำคุณผู้ชมขาบอกเลยว่า
สงกรานปีนี้คิวโดมแน่นเอี๊ยดเลยนะคะ
ยาวตั้งแต่ก่อนสงกรานยาวไปถึงวันไหลพัทยาคุณผู้ชม

โดมบอกว่าเหมือนเจ้าภาพอัดอั้นหลังจากที่ไม่ได้จัดงาน
ฉลองสงกรานกันมาสามปีเนาะเราก็รู้กันอยู่เจอโควิดหมดโควิดก็รีบโทรมาจองคิวโดมปกรณ์ลำรับสายกันแบบจ้าละหวั่นเลย
พี่โดมบอกว่า happy มากที่ได้กลับมาทำงานที่รักนะคะทั้งจะเป็นงานดีเจรวมไปถึง part ของงานนักร้อง
เรียกได้ว่าวอร์มเสียงรอซ้อมเต้นซ้อมร้องก่อนจะมีการออกซิงเกิ้ลใหม่ของตัวเองด้วย
อันนี้ถือว่าวอร์มทีมไว้ก่อนนะส่วนช่วงหยุดยาวสงกรานปีนี้พี่โดมก็ฮอตขนาดไหน
คุณผู้ชมค่ะมีโชว์ดูสิคือทุกโปสเตอร์แทบทุกจังหวัดเนี่ยมีโดมปกรณ์ลำมากเลยนะคะ
แบบพี่โดมพี่โดมพี่โดมและพี่โดมจะไปเช็คอินจังหวัดไหนบ้างยังไง

สงการงานตลอดเลยครับตั้งแต่วันที่เก้าก็ยาวจนวันไหลเลยล่ะครับ
ยาวจนสิบเจ็ดกลับมารับงานเลยครับตอนนี้ทัวร์เต็มที่เลย ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะพี่แจ๊ค
เช็คอินทุกที่ยกเว้นที่บ้านของพวกเรา
อยากจะมีโดมปกรณ์ลำเป็นของตัวเองบ้าง
ชื่นใจ เนาะเขาแต่งงานไปแล้วจ้า
เมธันนะคะภรรยาเขาสวยคุณผู้ชมค่ะ
ไปที่ไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะพี่โดม
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ